จากเรื่องของคดีฆาตกรรมเราเปลี่ยนไปดูเรื่องของลอตเตอรี่กันหน่อย
แต่ว่าเรื่องลอตเตอรี่อันนี้คือยังไม่ได้มีคนถูก
ยังไม่ได้ประกาศรางวัลนะคะเพราะเป็นงวดที่จะถึงนี้
แต่คุณพ่อคนนี้ค่ะไปแจ้งความแล้วประกาศตามหาลอตเตอรี่ที่ลูกสาวซื้อให้เป็นของขวัญ
แล้วคือก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะถูกไม่ถูกแต่ยังไงมันก็มีคุณค่าทางจิตใจ
นี่แหละค่ะลอตเตอรี่หนึ่งใบมีผลต่อจิตใจจริงนะคะคุณผู้ชม
พ่อค้าผักรายนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ
ชื่อว่านายประเทืองพุ่มสวายอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
หนึ่งสามเจ็ดสองหก ซึ่งเป็นงวดที่กำลังจะถึงนะคะ
สิบเจ็ด มกราคมนี้ โดยถามว่าลุงประเทืองมาทำไม
ก็เอาสำเนาลอตเตอรี่นี้มาเพื่อจะลงบันทึกประจำวันไว้
เป็นหลักฐานเพราะว่าลอตเตอรี่ใบเนี้ยมันหาย
แล้วก็ลูกสาวเนี่ยซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่
แล้วก็กลัวว่าถ้ามันถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมามันจะมีปัญหา
ก็เลยเอามาแจ้งความไว้เป็นหลักฐานก่อนอืม
ลุงประเทืองบอกแบบนี้นะสักวันเสาร์ค่ะที่แปดมกรา
ก็ไปซื้อของที่ตลาดศรีเมืองค่ะ
พอจะขึ้นรถกลับบ้านเอ๊ะทำไมกระเป๋าเงินที่ใส่ลอตเตอรี่มันหายไป
ตอนนั้นตัวเองเนี่ยก็รีบนะรีบไปแจ้งเจ้าหน้าที่ในตลาดให้ประกาศตามหาให้ก่อน
รอแล้วรอเล่ายังไม่มีคนเอามาคืน ค่ะ
แล้วหลังจากทำกระเป๋าหายไปลุงประเทืองโหน่าเห็นใจมาก
ออกตามหาทุกวัน เพราะลุงบอกว่าก็ลูกสาวซื้อให้ ค่ะ อืม
แล้วก็ลุงบอกว่าทำยังไงก็ยังหาไม่เจอตัดสินใจแจ้งความกับตำรวจก็แล้วกัน
กลัวว่าถ้าเกิดว่าเลขที่ลูกสาวซื้อให้มันถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็อย่างที่บอกเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
ที่สำคัญที่สุดคือมันคือของขวัญที่ลูกสาวมอบให้
และมันมีคุณค่าทางจิตใจค่ะ ลองฟังเสียงลุงดูหน่อยนะ
วันนี้เรามาแจ้งความ มาแจ้งความเพราะอะไรครับ

อ๋อ
พี่ปอเป็นไงลุงบอกถูกไม่ถูกก็เอามาคืนเถอะ
คือถ้าไม่ถูกมันมีคุณค่าต่อจิตใจ
แต่ถ้ามันถูกขึ้นมามูลค่ามันยิ่งหนักเข้าไปอีกนะคะ

เอาอย่างนี้คุณผู้ชมก็ช่วยคุณลุงเขาหน่อยละกัน
ใครที่ไปตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีในช่วงของวันที่ แปด มกราคม

ถ้าไปเจอลอตเตอรี่ของลุงประเทืองหมายเลขนี้นี่ตามนี้เลย
มันเป็นงวดที่กำลังจะออกในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ
ก็เอาไปส่งคืนได้ค่ะที่สภ.เมืองราชบุรี
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็จะติดต่อลุงประเทืองให้มารับเองนะ